สวัสดีค่ะเรื่องรอบขอบสนามกับพิชชีวรันทรสมกิตรุ่งโรจน์นะคะ
ในการแข่งขันกีฬาที่จะเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมนี้นะคะที่อินโดนีเซียค่ะ
ก็มีการบรรจุกีฬาอีสปอร์ตนะคะเป็นกีฬาสาธิต
เพื่อที่จะร่วมแข่งขันเอเชียนเกมที่อินโดนีเซีย สิบแปด สิงหาคมถึง สอง กันยายนนี้ค่ะ
แบ่งเป็นวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะคะ จะแข่งขันประเภทเดี่ยว รับสมัคร หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คนค่ะ
ส่วน ยี่สิบหก พฤษภาคมนะคะ แข่งขันประเภททีมค่ะ รับสมัคร สามสิบสอง ทีม
ผู้ที่ผ่านการคัดเลือกทั้งสองวันก็จะเข้าสู่รอบตัดสินในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนะคะ
โดยทุกรอบจัดแบ่งแบบจัดแข่งแบบออฟไลน์ค่ะคือไม่มีออนไลน์
รายละเอียดเรื่องสถานที่จัดการแข่งขันและก็กติกาจะมีการยืนยันเร็วๆนี้นะคะ